สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ
รับรองว่าท่านอาจจะไม่เคยเห็นคลิปนี้
เคยเห็นม้าลากรถนะครับ
แล้วก็เคยเห็นวัวเทียมเกวียนนะครับ
แต่สัตว์ที่จะเห็นต่อไปนี้นะครับ
ท่านอาจจะไม่เคยเห็นเป็นสัตว์ชนิดอะไรนั้น
เป็นแบบไหนเป็นสองขาหรือสี่ขา
ไปติดตามชมได้เลยครับ
อกเอ้ยหัวอกลูกจ้างอย่างเรา
ชีวิตจึงดูเศร้า
เกิดมาเป็นไก่ล่าคนนะครับแหม
คนก็สบายสบายสำหรับเรามันทรมานจังเลย

ปกติจะทำหน้าที่ขันอย่างเดียว
วันนี้ต้องมาเป็นไก่ล่ารถ
ไม่ไหวจะเคลียร์ครับคุณผู้ชมครับ

วันนี้ขอทำหน้าที่ไก่ขันบอกเวลาอย่างเดียวครับ
ยิ่งการคล้องแวะกับเจ้าหมาจะไม่ยุ่งเด็ดขาด

ใส่ป้องกันการถ่ายมูลเรี่ยราด

วันนี้ต้องป้องกันตนเองอย่างรัดกุม
ปุ๊บ
ลูกฟรีปลูกฟรีคนหมอคนดีปลูกฟรีไม่เจ็บ
ไม่ล่ะครับคุณหมอ
ผมกลัวเข็มผมกลัวเข็มยายายาผมกลัว
เอานะ เจ็บนิดหน่อยเจ็บนิดเดียว
แหม
จะกลัวอะไรเนอะเจ็บแค่มดกัด
การจะเป็นมือเบสที่ดีต้องมีอารมณ์ร่วมแบบนี้
ยาวไปยาวไปเพลงยาวไปเอ้าเด้งเด้งเด้งเด้งเด้ง

วงนี้นักดนตรีครบเครื่องจริงครับ
ถ้าเป็นแบบนี้นะ ทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ